สวนสนุกน่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ได้รับความนิยมจากผู้ปกครองและเด็กๆนะคะในวันเด็กแห่งชาติก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะได้ลงพื้นที่นำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเล่นต่างๆนะคะที่อยู่ในสวนสยามทะเลกรุงเทพ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและเด็กๆที่จะเดินทางไปร่วมงานวันเด็กแห่งชาติค่ะ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นั่งเครื่องเล่นรถไฟเหาะที่สวนสยามทะเลกรุงเทพ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะนำบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ
สวนสยามถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่มีการจัดกิจกรรมวันเด็กเป็นประจำทุกปีค่ะ
คาดว่าปีนี้จะมีการจะมีประชาชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากด้วย
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจค่ะคุมเข้มมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์
และการกระทำผิดต่อเด็กที่อาจจะเกิดขึ้นตามสถานที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศนะคะ
ทั้งนี้ค่ะได้ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานไม่ควรปล่อยให้เที่ยวเพียงลำพัง
ได้รับความร่วมมือกับผู้ประกอบการที่จัดงานวันเด็กทั่วประเทศให้ตรวจสอบและเตรียมความพร้อมของเครื่องเล่น
ทั้งการจัดทีมกู้ชีพเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะได้ทั้งทางบกและทางน้ำค่ะ